ก็ถามว่าพี่ตูนจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนานแค่ไหนนะ

วันนั้นนางมานางมาหาที่รายการนี่แหละ

วันที่ตูนเข้าก็คือตรงกับวันอะไรวะ
กับปีหน้าคือคุณตูนปีหน้าปีชงด้วยปีมะแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกลักษณะราศีของเขาก็

อยู่ครบสองสัปดาห์แล้วล่ะตูนบอดี้แลมก็ต้องนอนรักษาตัว

คอซึ่งเราสังเกตว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงเราเป็นหลายคนแล้วนะตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าไอ้หมอนรองกระดูกคอเนี่ยไปกดทับเส้นประสาท
ก้อยก็บอกว่าพี่ตั้งแต่หนูแต่งงานนะหนูแต่งงานเสร็จปุ๊บหนูไปวิ่งที่ ภูเก็ต กลับมาจากภูเก็ตหนูก็อยู่โรงพยาบาลยาวเลยจนถึงตอนเนี้ย
นางก็ยังไม่มีเวลาแกะของขวัญยังไม่มีเวลาทำอะไรเลยนางบอกว่านางอยู่อยู่โรงพยาบาลยาวตั้งแต่แบบงานงานแต่งงานเสร็จนางก็กะว่าฮันนีมูนของนางคือไปวิ่งไปวิ่งที่ภูเก็ตนั่นแหละหลังจากที่กลับจากภูเก็ตปุ๊บก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ยยาวๆเลย
ล่าสุดเนี่ยก้อยก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองไปทำบุญไหว้พระพร้อมระบุข้อความว่าเดทสิบสามนะฮะ
ระหว่างคุณสาไปทำกายภาพทางเราก็เดินสายไหว้พระทำบุญลงศพแก้ปีชงแทนขอวันนั้นก่อนหมอช้างดูให้นางไงหมอช้างดูให้ก้อยไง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
คือแม่ก็ฝันแม่ฝันก่อนว่าเนี่ยให้ไปขอ ไปขอที่เท้าฮิรันพนาศูนย์
ท้าวฮิรันพราศูนย์เขาก็ไปขอปรากฏว่าเด็กฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา
แต่ว่าคือคือนิ้วของน้องอะคือ ในระหว่างที่สัมภาษณ์
แต่ในระหว่างสัมภาษณ์เมออกซีเย็นเด็กมันขาดไปแล้วอะ

ก็ดำหมดเลยอะเออแล้วก็หลุดหลุดออกมา

เออไม่รู้ว่าน้องก็ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอยากรู้จังเลย
เสร็จแล้วจบจบรายการแม่เด็กก็ถามเด็กก็ถามแม่ว่า

ก็คือก็สภาพร่างกายเขาก็นึกถึงว่า
ออกซิเจนมันไม่ได้เลี้ยงร่างกายแล้วนึกออกป่ะ

แต่อันนี้ก็คือในมุมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่ว่าคือในมุมวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้
เพราะบางคนก็บอกว่าน้องอาจจะยังแบบไม่ได้ ไม่ได้ ชีวิตไม่ได้เสียชีวิต
เพียงแต่ว่าโคม่าอะไรอย่างนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะ
แต่เห็นทุกวันนี้ก็ที่ศาลของท่านก็เต็มคนก็ไปเยอะใช่ไหม
เท้าฮิรันพนาศูนย์อยู่ตรงโรงพยาบาลพระมงกุฎอะ